คุณผู้ชมไปที่อีกวัดหนึ่งนะคะวัดนาอุดมวนารามที่ตำบลนาอุดม
อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารค่ะ ที่วัดนี้
ถือว่าเป็นศูนย์รวมของชุมชนนะ เพราะว่านอกจากหลักธรรมคำสอนแล้ว
ก็ยังมีเน้นให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมในการพัฒนาวัด
เพื่อให้มีความรู้สึกเป็นเจ้าของวัดร่วมกันด้วย
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณเนื้อแพร่พงสุวรรณเลยค่ะ

ชาวบ้านชุมชนนาอุดม จังหวัดมุกดาหาร
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นับร้อยคน
ต่างพากันไปยืนเข้าแถวและพร้อมใจตักบาตรพระสงฆ์

เป็นประเพณีที่ชาวชุมชนแห่งนี้
ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนาน

ก็จะนำสวดมนต์และเทศนา
ซึ่งทั้งผู้ใหญ่และเด็กๆในหมู่บ้าน
ต่างก็ให้ความสนใจฟังหลักธรรมคำสอน
ที่ได้จากท่านพระครูวิสุทธิอุดมเขต
เจ้าอาวาสวัดนาอุดมวนาราม
แม้จะเป็นเวลาเช้าตรู่และอากาศหนาวเย็นแบบนี้ก็ตาม
เด็กๆในชุมชนนาอุดมหลายคนบอกว่า
ชอบไปวัด เพราะชอบฟังพระธรรมคำสอน
โดยท่านพระครูจะเทศสั่งสอน

เรื่องใกล้ตัว เช่นพระคุณของพ่อแม่

รวมถึงการนำสมาธิที่เป็นประโยชน์อย่างมากต่อการเรียน
หลักธรรมต่างๆของพระพุทธศาสนาค่ะ
ทำให้เราสามารถนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ

เพราะว่าพูดบางครั้งก็ถึงกับน้ำตาไหล
เกี่ยวกับพระคุณของพ่อแม่อย่างนี้ค่ะ

แต่ความดีท่านทำท่านทำอะไรบ้าง

ถ้าเป็นคนดีเราก็อยากทำเพื่อท่านบ้างครับ
ก็เช่นทำสมาธิครับ

แล้วก็ทำงานให้พ่อแม่ตอบแทนบุญคุณครับ
วัดนาอุดมวนาราม ถือเป็นเสาหลักของชุมชน
การอบรมญาติโยมด้วยพระธรรม

ได้สร้างศรัทธาชักนำให้ผู้คนเข้าวัด
เพราะสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน
มีคำสอนที่ชี้ให้เห็นบาปบุญคุณโทษ

มีจำวัดอยู่เพียงเจ็ดรูป
แต่ทุกรูปก็สามารถเทศนาธรรมได้ทั้งหมด
สิ่งสำคัญที่ทำให้ชาวชุมชนและคนทั่วไป
ยังคงเข้าวัดแห่งนี้อย่างมิได้ขาดสาย
และรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับวัด
นั่นก็คือให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมพัฒนาวัด
จนทุกคนรู้สึกว่าเป็นเจ้าของวัดด้วย
ได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์ได้มีโอกาสพูดคุยกันในวัดในวา
และอีกส่วนหนึ่งทางวัดเรา
ในการลงทุนในการลงแรงในการก่อสร้างเสนาสนะ
ก็ใช้แรงจิตแรงใจหยาดเหงื่อแรงกายของชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกัน
ในการก่อสร้างในการบูรณะในการปฏิสังขรณ์
เหมือนกับว่าเราได้ให้ชาวบ้านเป็นส่วนหนึ่งของวัด
ให้เขารู้สึกหวงแหนในเสนาสนะ
ที่เกิดจากหยาดเหงื่อแรงกายของเขาได้ก่อสร้างขึ้นมา

ไม่เพียงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวชุมชนนาอุดมเท่านั้น
แต่ยังถูกพัฒนาเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดมุกดาหารแห่งที่ หก
โดยเฉพาะกับเด็กๆ ที่ต้องเอาใจใส่

ที่มีธรรมะคลองตนต่อไปในอนาคต เนื้อแพรพงสุวรรณ ข่าวไทยรัฐ